คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้กัปตันชนลทรจะเจอข่าวเช้ามรสุมหนักมา
สักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวบอกเลยว่า
โหมงานหนักมากและไม่ขอพูดถึงคู่กรณี
แม้ช่วงนี้เนี่ยจะโหมงานหนักทั้งละครทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้น
จนต้องโดนหามตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
แต่กัปตันก็สู้ตายถวายชีวิตเพื่ออนาคตที่ดีค่ะ

เพราะว่าเราก็ซ้อมกันค่อนข้างหนักเหมือนกัน
กับทำงานเยอะเรียนด้วยอะไรอีก
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราจะไม่ตายครับ

ตอนนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าโฟกัสแต่งงาน

ละครตอนนี้เขากำลังเป็นที่ติดตามด้วยนะครับ

สืบหาคุณหาตลอดเลยทั้งวันทั้งคืน